กลัวเรื่องของเสียงพลุเสียงประทัด
น้องหมาเจ้าตูบทั้งหลายแหละก็กลัว
บ้านนี้เขาเลี้ยงหมาไว้เก้าตัวตอนแรก
เจ้าของคิดว่าน้องหมาไม่น่าจะกลัวผู้หรือว่าเสียงประทัดหรอก

น้องเป็นไซบีเรียนฮัสกี้แท้ๆเลยครับนะแล้วก็มีไซบีเรียนฮัสกี้ลูกผสมเก้าตัวนอนเรียงกันอยู่อย่างสบายใจที่เจ้าของบ้านเขาสร้างบ้านแยกเอาไว้ให้แต่ทันทีที่มันมีเสียงพลุเสียงประทัดมันก็ตื่นตกใจกระโจนเกาะหน้าต่างบ้างหาที่หลบบ้างตามหาเสียงที่มันเกิดขึ้นบางตัวก็กลัวบางตัวก็วิ่งหลบเจ้าของเขาดูกล้องอยู่ในมือถือเขาเห็นแล้วสงสารก็ต้องรีบออกมาอยู่เป็นเพื่อนมันกอดปลอบใจมันเสียงพลุก็ยังคงดังอยู่เจ้าของสุนัขบอกว่าตอนแรกคิด
ว่าน้องๆหมาที่เลี้ยงเอาไว้เนี่ยไม่น่าจะกลัวพลุเพราะว่า ตอนอยู่กรุงเทพอะมันก็นอนหลับกันดีทุกเทศกาลไป แต่พอย้ายทั้งหมดมาอยู่ที่ราชบุรีเปิดกล้องรอดูซิว่าเอ๊ะมันจะกลัวไหมนะคือเจ้าของบ้านเขาอยู่ในบ้านแหละนะ ก็เปิดกล้องดูตอนแรกคิดว่ามันไม่น่าจะกลัวแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคือมันกลัวมันกลัวอืม ค่ะ อือฮึครับนะฮะเนี่ยฮะดีที่หมาทั้งหมดอยู่ในห้องที่เธอสร้างเอาไว้ถ้าเกิดว่าอยู่นอกบ้านป่านนี้วิ่งเตลิดหายไปแล้ว นะฮะ อะไปดูซินอกจากไซบีเรี โอ้ สงสาร
แล้วเจ้าหมาจอมโหดอย่างพิษบู มันกลัวหรือเปล่าอะไปดูสิ
ตัวอกใหญ่ๆกลัวเสียงพลุทำไม มันไม่มีแล้วมา มาลูกมา มาเร็วมา แม่จัดการให้มาเร็ว มามามามาหลบลูกมาหลบ หลบ หลบตรงไหนดิ หลบตรงไหนดิลูก หลบตรงไหนดิ มานี่มา มา ไม่มีแล้ว ไม่ต้องเข้าไปแล้วลูกมา โอ้ไปหลบในห้องนะ ไปไปหลบในห้อง โอ้ยไปหลบ
ในห้องลูกนะหลบไว้นะ เออโอ้ยเอ็นดูจังลูกโอ้ โอ้ยกลัวจนตัวเหลือนิดเดียวเอง
ตัวนิดนึงความกลัวของมัน
แม่เขาเอามาตรงข้ามกับลักษณะสายพันธุ์ตัวเองเลย

พิษบูตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบุฟเฟ่
มันกลัวเสียงผู้ปีใหม่ตอนแรกวิ่งไปหลบในห้องน้ำ
เจ้าของก็เรียกออกมาสุดท้ายก็ไม่ยอมออกนะค่อย
ค่อยออกมาหาที่หลบเปิดประตูไปหลบในห้อง
เจ้าของหมาตอนแรกก็ถ่ายคลิปอยู่สักพักก็วาง
โทรศัพท์แล้วก็กอดปลอบใจจนมันหายกลัว

ก็มีคำเตือนก่อนการจุดพลุเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดคืนสามสิบเอ็ดเหมือนกัน
ว่าให้ดูแลสัตว์เลี้ยงให้อยู่ในวงจำกัดเนาะ